เป็นเรื่องเศร้ามันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะ
เป็นรถกระบะเข้ามากันสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวลูกชาย
เต็มเลยนะคะชนประสานงากัน
พ่อกับลูกอะเสียชีวิตแต่ว่าทางคุณแม่กับลูกอีกคน
หนึ่งบาดเจ็บสาหัสเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะดูภาพในวงกลมสีแดงนะคะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ด้วยความที่ว่าภาพนี้ไม่มีเสียงก็ขออนุญาตเล่าควบคู่กันไป
คือเป็นลักษณะการชนแบบประสานงาแบบเต็มเลยนะคะ
รถบรรทุกพุ่งไปชนรถกระบะ นี่คือถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงชลบุรีค่ะ
มันเป็นช่วงกลับรถกิโลเมตรที่แปดในพื้นที่หมู่สองอำเภอบ้านบึงนะคะ
คุณผู้ชมดูสภาพค่ะ สภาพเป็นแบบนี้รถนะคะโดนอัดก๊อปปี้
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็ช่วยเหลือต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
นำคนที่ติดอยู่ในรถกระบะออกมานะคะในรถกระบะมีกันสี่คน
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะมีพ่อแม่ลูกสาวลูกชาย
เสียชีวิตในรถเนี่ยค่ะก็คือนายชานรงยินดีสุขอายุ
ก็คือคุณพ่อเป็นคนขับ คือติดอยู่กับพวงมาลัยเลยนะคะ
เด็กชายภูมิพัฒน์ยินดีสุขอายุแค่เจ็ดขวบลูกชาย
นั่งข้างคนขับ สภาพคือถูกอัดก๊อปปี้อยู่ใต้คอนโซลรถนะคะ
ศพในรถคันนี้ค่ะส่วนคุณแม่กับลูกสาวอีกคน
คุณแม่รัชดาพรบุญศรีอายุสามสิบ
นางสาวชุติการยินดีสุขอายุสิบหกลูกสาวอยู่เบาะหลัง
บาดเจ็บสาหัสนะคะครับกู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถบรรทุกค่ะนายสุรสิทธิ์บุญเลิศอายุสามสิบ
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากทางชนบุรี
จะไปเข้าอำเภอบ้านบึงเพื่อไปส่งของ
จุดเกิดเหตุมีรถบรรทุกอยู่ด้านหน้าเบรกเพื่อที่จะกลับรถ
รถของเขาก็เลยเบรกไม่ทัน หักออกขวาเสียหลักข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
รถกระบะเขาวิ่งมาทางเลนของเขาปกติเลยไปชนกับรถกระบะ
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อ
ชีวิตญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมาบไผ่อำเภอบ้านบึง ชาปนกิจวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะคะวันที่เจ็ดตุลาคม
ทีมข่าวได้คุยกับญาติของผู้เสียชีวิตเขาเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายพงพัฒน์อายุห้าสิบห้าบอกว่าสามสิบกันยายน
เป็นวันคล้ายวันเกิดของเด็กชายภูมิพัฒน์
นายชานรงค์ผู้เป็นพ่อก็เลยพาไปเที่ยวในช่วงวันหยุด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเขากำลังกลับบ้านกันนะคะ
กำลังจะกลับบ้านในพื้นที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี

ดูสิคะเมื่อสามสิบกันยายนเป็นวันเกิดของลูกชาย
วัยเจ็ดขวบที่เนี่ยมาเสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ยนะคะ
ก็คือเด็กชายภูมิพัฒน์แล้วก็มีข้อความว่า
สุขสรรค์วันเกิดนะครับลูกชายสุดหล่อเจ็ดขวบแล้ว
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีคนเก่งนะครับ
อันนี้คือโพสต์ไว้สามสิบกันยายนนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นความสูญเสียของครอบครัวค่ะ
ญาติก็เลยบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยเถอะ
ความพร้อมของคนขับรถบรรทุกอะค่ะ
คือพร้อมหรือเปล่าคุณขับรถประมาทขนาดนั้น
ถ้าตัวเองไม่พร้อมพักผ่อนน้อยอย่าฝืนขับ

คนอื่นที่เขาขับรถมาในเลนของเขาปกติ

พี่ชายของนายชานรงค์ผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
หลังจากสูญเสียน้องชายและหลานไปเนี่ยนะคะ
ทางฝั่งคนขับรถบรรทุกไม่เห็นเข้ามา
ขอขมาหรือว่ามาคุยรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเลย
ในการสวดศพคืนแรกเมื่อวานนี้
คนขับรถบรรทุกให้คนรู้จัก
นำเงินช่วยค่าทำศพมามอบให้กับญาติ
สองหมื่นบาทแล้วก็นำพวงหลีดมาแสดงความเสียใจ
คือตัวคนขับเองไม่มาให้คนอื่นมาแทน
ญาติญาติก็เลยบอกว่าเข้าใจแหละว่านี่มันคืออุบัติเหตุ
แต่ทำไมไม่มาอย่างน้อยก็มาขอขมาศพด้วยตัวเองก็ยังดี
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางสาวรัชดาพร
กับตัวลูกสาวเนี่ยค่ะตอนนี้ยังน่าเป็นห่วง
เพราะว่ายังไม่รู้สึกตัวเลยทั้งคู่ร่างกายเสียเลือดมาก
ครอบครัวก็ต้องประกาศขอรับบริจาคเลือดเลยนะคะ
ก็มีคนใจบุญไปบริจาคเลือดให้ตอนนี้ทั้งคู่ก็อาการดีขึ้นนิดหน่อยค่ะ

เรื่องอาการบาดเจ็บของ จุ๋มกับ ลูกสาวนะ
เขาก็วันนี้เขามีการผ่าผ่าตัดเรียบร้อยแล้วล่ะ
แต่ว่าผลเนี่ยความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวรอช่วงบ่ายนะครับ
ว่าเขาจะหมอจะชี้แจงออกมายังไง นะครับ
แต่เบื้องต้นลูกสาวเขามีสติดี คุยรู้เรื่อง
ตอนนี้อยากให้คู่กรณีเข้ามาติดต่อนะครับ
เราจะได้คุยเรื่องต่างเรื่องเจรจาเรื่องต่างให้มันจบนะครับ

เราก็มาดูแล น้องส่งน้องขึ้นสวรรค์ช่วงงานศพนี่ครับ
คือทางครอบครัวของทางฝั่งที่เขาสูญเสียเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าหนึ่งเลยคือตำรวจเนี่ย
แจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกแค่ข้อหาประมาท
เขาก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทางครอบครัวเขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากจะเจอตัวคนขับรถบรรทุกไงคะ ครับ
มาขอขมาศพมาคุยมาดูเรื่องค่าเสียหายอะไรกันหน่อย
ไม่ใช่แค่โดนแจ้งข้อหาประมาทแล้วก็หายไปเลยไม่มาเลย